ค่ะเมื่อช่วงที่ผ่านมามีการนำเสนอข่าวนะคะ
ไปพบศพหญิงสาวอายุสิบแปดปี

เป็นสามีของเธอหรือเปล่าที่ก่อเหตุฆ่าเธอนะคะ

หวังต่อทรัพย์ก็คือสร้อยคอทองคำ

พันธุ์ตำรวจเอกเชิดพงศ์ชิวปรีชา

จังหวัดสุราษฎร์ธานีพันตำรวจเอก

นายเพียรพลนวลเสน่ห์อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เหตุแห่งการตายและทำให้เสียหาย

โดยไม่มีเหตุอันสมควร

ตามร่างกายของนายเพียรพล

นำตัวนายเพียรพลมาสอบปากคำ
ให้การปฏิเสธนะและกล่าวอ้างว่า
รอยขีดขวนดังกล่าวที่เกิดขึ้นตามตัวของตัวเอง

แต่เมื่อส่งไปตรวจดีเอ็นเอ
พบว่าดีเอ็นเอมันไปตรง
กับที่เขาพบในจุดเกิดเหตุ

และแถมกล้องวงจรปิดในร้านทอง

สุราธานีนี่แหละจับภาพนายเพียรพล
ขณะที่เอาสร้อยคอทองคำหนึ่งบาท
แหวนหนึ่งสลึงของเหยื่อไปขาย

ถูกจับยอมจำนวนเปิดปาก

ฆ่าเผาร่างของนางสาวจริญญาช่วยพยักษ

เป็นเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ซึ่งวันเกิดเหตุเขาเห็นผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้านรับซื้อน้ำ

ก็เลยรีบขับรถไปจอดที่หน้าบ้าน

ทำร้ายอย่างไรทำร้ายบีบคอ

กับรถจักรยานยนต์จากนั้นตาม

ในช่วงห้าทุ่มคืนวันเดียวกันนะคะ
ไปถามครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ

เปิดเผยว่าขณะที่เดินทางไปดูหน้าผู้ต้องหาที่

มารอบุตรชายสอบปากคำหลังจากทราบว่าตกเป็นผู้ต้องหา
และถูกอนุมัติออกหมายจับสามข้อหา

เข่าซุดล้มลงกับพื้นแบบนี้เลย

และช่วงสายของวันนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ต้องหาก็คือ
เพียรพลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

สามีของน้องที่เสียชีวิตก็หลุดพ้นจากการเป็นแพ้
ที่ถูกสังคมแล้วก็ฝ่ายผู้หญิง

แล้วก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาปฏิเสธ ตาม สื่อต่างๆตลอด ยืนยันอืมใช่ ปฏิเสธตลอด